เมื่อวานนี้เราเล่าเหตุการณ์ของหนุ่มคนหนึ่งนะฮะที่เขาขับรถจะกลับบ้านตอนตีหนึ่งครึ่งของวันที่หกมกราคม
บ้านอยู่แถวพระประแดงสมุทรปราการปรากฏว่าฝนตกหนัก แล้วเลี้ยวผิด อยู่ดีๆก็พุ่งลงน้ำเลยอะแม่น้ำเจ้าพระยา
ตกลงภาพจากกล้องวงจรปิดเปิดเผยแล้วฮะวินาทีเกิดเหตุเนี่ยครับ ลงไปอย่างนี้เลยฮะ เป็นแพขนานยนต์นะครับบริเวณทางขึ้นลงแพขนานยนต์
ตำบลบางย่าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เนี่ยมุมเนี้ยเห็นไหม ก็มาไม่เร็วมากนะ โอ้โห
ไม่เร็วค่ะแต่ก็จมลงไปคือโอ้โหเหลือแค่หลังคาแล้วอะพอมันตู้มลงไปอย่างเงี้ย
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าโชคดีที่มันมีโขดหินอยู่ คือถ้าไม่มีโขดหินอยู่ก็สงสัยจะทั้งคัน นะฮะ ค่ะ
ตกลงไปนะครับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็จะเห็นว่ารีบวิ่งมาแล้วก็มาช่วยกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งหกมกราคมนะครับ
ตำรวจสภสำโรงใต้หลังรับแจ้งเหตุไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่ารถคันที่ตกลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปเนี่ย
คือรถยนต์ฮอนด้าซีวิกสีขาวจมน้ำไปครึ่งคันนะฮะก็มีหลังคารถโผล่ขึ้นมาก็ใช้เชือกผูกกับรถไว้แล้วก็ยกขึ้นมาจากน้ำ
คนขับรถ คือนายเอกพิสิทธิ์ ธนาตุกเกษตรนะครับอายุสามสิบหกปีก็ออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย

โดยนายเอกพิสิทธิ์บอกว่า ขับรถมาจากย่านสาธรณ์จะกลับที่พักในสมุทรปราการ
ตอนที่ขับขึ้นสะพานภูมิพลลงถนนปู่เจ้าสมิงพราย
ปกติแล้วเขาบอกว่าเขาต้องเลี้ยวขวาเพื่อไปที่พักในซอยแบริ่ง
แต่เลี้ยวผิดฮะเลี้ยวมาทางซ้ายเพราะตอนนั้นฝนมันตกหนักมาก
แล้วมองไม่เห็นทางด้วย รู้ตัวอีกทีก็คือนั่นฮะ พุ่งลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว
บางทีเราเลี้ยวผิดทางแล้วมันมืดนะเนาะ
เอ๊ะเราไปทางไหนยังไงเนี่ย แล้วก็ขับไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อันนี้รู้อีกทีคือ ตู้มลงไปเลยนะครับ
นายรัชนิกรจันสิงอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับ

บอกว่าตอนนั้นเขานั่งอยู่ในรถแท็กซี่
ซึ่งจอดอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ
จู่ก็เห็นรถยนต์ขับตกลงไปในแม่น้ำ
แล้วก็มีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งวิ่งมาดูพร้อมกับตะโกนให้คนในรถออกมา
เขาก็ไปช่วยตะโกนให้คนขับเปิดกระจกแล้วก็ช่วยกันนำตัวคนขับออกมา
ส่วนการลงพื้นที่ของทีมข่าวของเรานะครับ
พบว่าจุดเกิดเหตุเป็นทางลาดขึ้นลงของแพร่ขนานยนต์นะฮะ
หรือไม่ก็เรือบรรทุกรถยนต์นะครับ
รถจักรยานยนต์ด้วยนะเอาไว้ข้ามฝากกัน

จอดเทียบท่าน้ำปู่เจ้าสมิงพรายที่พระประแดง
ก็มีรถยนต์รถจักรยานยนต์ต่อแถวรอขึ้นแพร่ข้ามฟากเนี่ยต่อเนื่องทั้งวันนะฮะ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทราบว่าปกติแล้ว
ประชาชนจะมาใช้บริการตรงนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ถ้าเป็นช่วงกลางคืนบริเวณหน้าแพร่จะมีป้ายสัญลักษณ์
แล้วก็ไฟส่องสว่างชัดเจนเลยให้เห็นว่าเป็นแพร่

คืนวันเกิดเหตุเป็นช่วงกลางดึกและตีหนึ่งครึ่งฝนตกหนักด้วย
ก่อนเกิดเหตุเรือแพร่ได้ออกจากท่าไปแล้ว
ทีนี้นายเอกพิสิทธิ์เนี่ยเขาขับรถมา
ก็เลยไม่มีสิ่งอะไรกีดขวางรถก็เลยพุ่งตกน้ำ
แต่ยังถือว่าเคราะห์ดีที่พอตกลงไปแล้วเนี่ยไปติดหินใต้น้ำ
รถก็เลยไม่จมดิ่งลงไปทั้งคัน
ขณะที่จากการสอบถามวินจักรยานยนต์รับจ้างในจุดเกิดเหตุ
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
แต่ว่าหลายปีมาแล้วคือคนขับรถพุ่งตกลงไปในน้ำเช่นเดียวกัน
แต่ว่ารายนั้นคนขับเมาไม่ใช่คนในพื้นที่
หลังจากเกิดเหตุตอนนั้นน่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาป้ายสัญลักษณ์
มาปิดมากั้นเอาไว้คาดว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นกับนายเอกพิสิทธิ์
อาจเกิดจากการไม่ชินเส้นทางนะ หรืออาจจะเมาก็ได้อะไรอย่างนี้นะ
อันนี้เขาคาดเอาเองนะสำหรับวินจอยอนะ

หลังจากเหตุการณ์นั้นปุ๊บแล้วเขาก็มาทำที่กั้นทำไฟ
ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่ มันก็มันจะไม่รู้นะถ้าไม่ใช่คนพื้นที่

แต่ส่วนมากถ้าคนขับรถแบบมี สติอะมัน ก็เห็นมันก็ ใช่นอกจากคน แบบขาด สติ ใช่ครับคนปกติอะรู้นอกจากคน เมาอย่างเดียว จะจอดรอมันจะมีรถ มอเตอร์ไซค์อะไร จอดรอจะลงกันอยู่ แต่ ว่า ทางแพเขาก็ทำมาตรฐานแล้ว มี ไฟมีการ ใช่ ใช่ มี
ก็สาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาสืบสวนขยายผลต่อ

อย่างน้อยมันก็ต้องรู้สาเหตุเอาให้ชัดว่าเกิดจากอะไร